เกมรับจำนำ

จากไหนครับโอ้โหสองหนึ่งสองโอ้โห
เฉียบก็มีฟักแทงเข้าแทงเข้าตีเข้าเข้าไปโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยผู้ชาย

เกิดอะไรขึ้นกับน้องน้องน้อย
หนูไปชกมวยมา ได้เงินมาเท่านี้

แม่ขอโทษ
หน้าตรงนี้หนูแตกออกมาบวม
หน้าแข้งเขียวเกือบหักค่ะ
เล่นการพนันนะคะตัดสินใจเลิกเลย
เลิกเลยเหรอ ไม่ไปเลย
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
สวัสดีครับ ชยามิชัยมาแล้วครับสวัสดีค่ะ

โรงรับจำนำแห่งความสนุกฉุดไม่อยู่

เราสองคนพร้อมมอบความสุขเสมอค่ะ

ร้อนเงิน หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกม รับจำนำ เกม รับจำนำ

เพื่อลุ้นรับรางวัลเรียกว่าเป็นรางวัลตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า เออ
ศนารับจำนำนั่นเอง สำหรับกติการ่วมสนุกปริศนารับจำนำ
เพียงแค่คุณผู้ชมสังเกตและจำตัวเลขปริศนา
ที่จะขึ้นมุมจอในแต่ละช่วงของรายการ

และถ่ายภาพตัวเองคู่กับตัวเลขปริศนาเพียงหนึ่งภาพ

พร้อมกับบอกตัวเลขปริศนาทั้งสามตัวให้ถูกต้อง
ที่ใต้โพสต์กิจกรรมประจำสัปดาห์ในเพจรายการเกมรับจำนำ
ใครทำตามกติกาได้เร็วที่สุด ห้า ท่านแรกรับของรางวัลไปเลย
ร่วมสนุกได้วันนี้ตั้งแต่จบรายการถึงสองทุ่ม
วันนี้นะคะเรื่องราวของผู้จำนำของเราโอ้โห
ต้องบอกว่าเธอเป็นเด็กสาวอายุน้อยมากนะ
แต่ว่าเธอก็ต้องยอมเจ็บตัวถึงกับเลือดกลบปาก
เพื่อช่วยแม่ ช่วยแม่เรื่องอะไรรู้ไหม

ใช้หนี้จากการพนัน

คือถ้าเธอไม่ยอมเจ็บ
คนที่จะเจ็บตัวและเลือดออกก็คือแม่

ยิ้มรับหมัด ยืนหยัดรับแข้ง

ขอเงินใช้แค่นี้ไม่ได้หรือไงวะ
เฮ้ย เงินนะเว้ย วัน

เงินเนี่ยจะไม่มีซื้อข้าวให้ลูกกินอยู่แล้วนะเว้ย

เว้ยเฮ้ย เฮ้ย
จ๋า

ดอกเบี้ยมึงยังไม่จ่ายเลยนะหลายวันแล้ว

ไม่มีอะไรกูเห็นมึงเข้าบ่อนทุกวันเนี่ย
ให้เวลามึงอีกวันหนึ่งนะ ถ้ามึงยังหามาจ่ายไม่ได้แล้วก็

เฮ้ยไผ่ก็เสียข้าวก็ต้องซื้อ
โอ๊ยแล้วกูจะไปหาเงินที่ไหนวันนี้

หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย
โห ชกมวยได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อยากลองชกดูไหมล่ะ เดี๋ยวพาไป

เอส เอส เอส เอส เอส
ครูคะ สวัสดีค่ะครู

ครูค่ะวันนี้หนูพาเพื่อนมาเรียนมวยด้วยคนนึงค่ะ

เอ้า ทำไมถึงอยากเป็นนักมวยอะลูก
หนูอยากหาเงินไปช่วยแม่ใช้หนี้ค่ะ
ดีเลย วันนี้ครูจะพาน้องข้าวฟ่างอะไปแข่งชกมวย

ขวัญดาวสอสมปองครับ

โอ้โหเริ่มการชกแล้วนะครับ ขวัญดาวไม่รู้ไปโกรธบัววิเชียรมาจากไหนครับโอ้โหพูดมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำ

โอ้โห
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้น หล่นจนได้ครับ
ลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้นเออ

โดยที่ไม่รู้นะครับว่านักมวยจะเจ็บหรือเปล่า

โอ้ควันดาวไหม้แล้ว
ขวัญหน้าบ้านอีกชุดใหญ่แล้วครับตี โอ้ยเชียร์หน่อยช่วยเชียร์หน่อยดิ เร็วดิ มันจะจับ จังหวะ ได้แล้วครับเข่าเข้าไปครับแทงเข่าตีเข่าเข้าไปตีเข้าไป

แทงเขาแทงเขา
ตีเข่าเข้าไปคอนด้ามาชุดใหญ่เลยครับใส่เข้าไปอีกแล้วใส่เข้าไปอีกแล้วใส่เข้าไปแล้ว แทงเข้าแทงเข้าตีเข่าเข้าไปโอ้โห โอ้ย ไอ้ตื่นไอ้ตื่นตื่นตื่นไอ้ โอ้ย
ย

ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะลูก

แม่เอาเงินนี้ไปใช้หนี้นะ

แม่ขอโทษ
แม่จะไม่เล่นไพ่อีกต่อไปแล้วลูก

เจ็บตัวหนักสักขนาดนั้นนะโถลูกเอ้ย
เขาเหมือนอภิชาตบุตรมาเกิดจริงนะ

หรือต่อยมวยขึ้นไปทนเจ็บ
เลือดไหล อะไรอย่างเงี้ ยมัน เนาะแล้วยังเด็ก น้อยอยู่เลยเขาคิดยังไง เออลูกโ ถ อืม
มาน้องกุ้ยช่ายจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

ถึงปีเลยเขาว่าผู้ชายแล้วเราอะเราอะผู้หญิงเราไป
อยเลยกับเขาอะ แล้วเห็นเพื่อนต่อยแล้วได้เงินค่ะ

เราจำเป็นแล้วว่าเฮ้ยเราอยากได้เงินมา

เป็นการชกที่แบบไม่ได้ตั้งตัวด้วย
เอ้า ใช่ไหมลูก มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าสิ ใช่
วันนั้นหนูตั้งใจไปเชียร์เพื่อน

อ้าว เหมือนคู่ต่อสู้ไม่รับค่ะ

เอาหนู เอา

แต่ตอน นี้เขาเลิกไปแล้วค่ะ อ๋อ อ๋อ

เขาบอกว่ามวยใหม่มวยใหม่ทางนู้นก็มวยใหม่มวย

เรื่องของเรื่อง ยังไม่เป็นเลยใช่ป่ะ? ต่อยเลย

ไม่แล้วต่อยไม่เป็นแล้วขึ้นไปก็
เละตุ้มเป๊ะเลยสิลูก ใช่ค่ะตรงเนี้ยเขียวเลย
แล้วก็ตรงนี้จมูกเลือดออกจมูก

เพราะหนูได้เงินตั้งหกร้อยบาทค่ะ โอ้

ฟังคำพูดเขานะเขาใช้คำว่า
หนูได้เงินตั้งหกร้อยบาท ใช่
แสดงว่าเขาเกิดความภาคภูมิใจมากเลยนะครับ

งานที่เราทำหาเงินครั้งแรกในชีวิตค่ะ

ให้แม่หมดเลยเหรอ ให้แม่หมดเลยค่ะ
แล้วตอนที่ไปต่อยนี่คือไปนี่แม่ไปป่ะ
วันนั้นแม่ไม่ไปแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะ

เดินไปไงเจอแม่วันนั้นทำไงอะ
คุกเข่าเอาเงินให้แม่ค่ะ

อันนี้หนูต่อยมวยมาครั้งแรกค่ะ

ทำไมไปไม่บอกแม่แม่ไม่รู้เลยอะไรแบบนี้
ก็ห่วงหนูร้องไห้ค่ะ

ยังจำภาพวันนั้นได้ไหมคะแม่

ไม่ต้องไปต่อยมันเจ็บตัว

ไม่หนูจะต่อยหนูเดี๋ยวหนูเลี้ยงแม่เอง
เดี๋ยวหนูเอาหาเงินมาให้แม่
แม่จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวค่ะ
ทำไมลูกจริงแล้วเนี่ยหนูเห็นความลำบากของแม่เหรอ?

ไหนลูก หนูเคยไม่มีอะไรกิน แม่ก็ไม่มีอะไรกินในกับข้าวในกระบะ
ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีแม่ชวนหนูเดินไปเก็บผัก
วุ้นข้างล่างชายล่างมาผัดให้หนูกิน คืออะไรที่เราช่วยแม่
ได้เราก็อยากทำ ใช่ ขอโทษนะครับแม่
ดงว่านอกจากความจนแล้วนะในครอบครัวของเราก็ยัง
มีหนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ ห้าหมื่นค่ะ แต่ก็ใช้ไป
แล้วค่ะ แล้วแม่ไปกู้มาจาก
ใครครับนอกระบบ กู้นอกระบบกับชาวบ้านค่ะ สาเหตุที่เกิด
นี่เป็นจากอะไรครับ การเล่นการพนันนะคะ เล่นมานานไหมแม่

ก็เป็นช่วงแป๊บ มันติดอะเล่นก็ประมาณ
สี่ปีห้าปีอะไรประมาณนี้มันติด ตอนนั้นติดหนักขนาดเล่น
วันทุกคืน ต้องไปทุกวันแต่ได้
มันก็ไม่ได้นะต้องเสียมันเสียส่วนมากนี่
มันก็สะสมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่ แสดงว่า สะสมใช่ค่ะ
ลูกเองก็เห็นว่า เวลาคนมาทวงเงิน เห็น

เรียกแม่เสียงดังเลยค่ะหน้า บ้าน อืม อืม

แม่ก็พาหนูวิ่งหนีเจ้าหนี้

แม่ก็วิ่งพาหนูไปตรงหลังเขา
ไปหลบ ตรงพุ่มหญ้า แม่บอก เจ้านี่หมา ไปหลบป่าเข้า ป่า
หนูเคยบอกแม่ไหมลูกแม่อย่าเล่นเลยอะไร

แม่เงียบค่ะหนูก็บอกแม่เลิกเถอะนะ
หนูไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากให้เจ้าหนี้มาตามแบบนี้
เห็นบอกว่าตอนนั้นก็ยังมีคุณพ่ออยู่ด้วย

ห้าค่ะ มีพี่ชายผู้ชายอีกสองคน

แล้วเวลาได้เงินมาแม่ก็แอบเข้าบ่อน

แล้วมีปัญหาครอบครัวไหมครับในตอนนั้น

ทีก็ตีกันมั่งอะไรมั่งพอเงินไม่พอก็ตีกัน

หลังจากต้องบอกว่ามีหนี้ชีวิตมันลำบากเพิ่มขึ้นจากเดิมไหม
หรือว่าจริง ๆ มันก็ลำบากอยู่แล้ว

แล้วพอมีหนี้มันเพิ่มอะไรให้กับบ้านเราบ้างลูก
ไม่สบายใจว่ากังวลว่าจะมีใครมาทวง เวลา

คือเราเห็นแล้วล่ะว่าคุณแม่เนี่ยเสียใจนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแม่เนาะ

คือวันวันนั้นวันเดียวที่เราเอาเงินไปให้แม่เราอะเหรอ?

มีอะมีครั้งแรกหกร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ

แล้วก็ปาก เลือดออกมาแล้วก็หน้าแข้งเขียวเกือบหักค่ะ

อันนี้ครั้งสองหรือครั้งสามนักแข้งยุบเนี่ย

ครั้งที่หกแล้ว คือครั้งที่เอาเรียกว่าครั้งที่เจ็บ ตัวที่สุดเจ็บ ที่สุด

แต่คนที่ฝรั่งเนี่ยเขาก็มือใหม่
คือใหม่มามาใหม่ที่นี่แต่จริงๆเขาเก่าที่นู่นมา

ได้แชมป์จากที่ประเทศนอกนั่นแหละค่ะ

เจ็บขนาดนั้นได้มาเท่าไหร่

ครั้งนี้แม่ไปเชียร์ขอบสนามเลย

พอเห็นลูกเจ็บเราก็เจ็บ

แม่หนูให้แม่เอาไปใช้หนี้นะ
เอามาซื้อกินในครอบครัวค่ะ

แต่นั้นมาหนูก็เห็นแม่อยู่บ้านทำงานค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งที่หนูเจ็บที่สุดและภูมิใจที่สุด

แล้วก็ครั้งนี้แหละเลยทำให้แม่ตัดสินใจ
ที่จะเลิกเลยการพนันนี้

ใช่ แล้วเราบอกลูกเรื่องการพนันว่าไงคะ
บอกแม่จะเลิกเลยไม่ไป

แม่อ้อย วันนี้อยากให้แม่ ฝากบอกอะไรถึงหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ค่ะ

การพนันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมคะ
แต่ว่าทีนี้พอว่าติดไปแล้วมันก็เลิกยากอะ
ผิดไปแล้วมันไม่สายเกินอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่เขาก็เก่งนะตอนแรกมีหนี้อยู่เท่าไหร่นะลูก
กว่าบาท แล้วตอนนี้ใช้ไปได้เหลือเท่าไหร่แล้ว สองหมื่นค่ะ โอ้ยเก่งมาก เราก็
จริงเราก็ได้ยินเขาพูดแล้วนะนะ
แต่เราอยากให้เขาไปนั่งใกล้แม่

แม่หนูรักแม่นะ

เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่ปลดหนี้ให้หมดเลย อืม

แม่อยากจะขอโทษนะสิ่งที่ผ่านมา
ที่ว่าลูกพูดทุกวันทุกวันไม่ให้แม่ไปแต่แม่ก็ทำ
ตอนนี้แม่ก็ไม่ไปแล้ว แม่รับปาก

น่ารักมาก มาลูกมา
วันนี้ที่มารายการของเราอยากได้เงินไปทำอะไร

จำนำในวันนี้คือ กางเกงมวยสุดที่รัก ซึ่งผู้ที่ซื้อให้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ถึงแม้อายุการใช้งานจะไม่มากอยู่ที่ประมาณหนึ่งปี แต่เธอกับกางเกงตัวนี้ก็มีความฝันร่วม

ในทุกๆสังเวียนที่ขึ้นชกเพื่อหาเงิน
กุ้ยช่ายจะใส่กางเกงตัวนี้ทุกครั้งเลยครับ

กางเกงปลดหนี้เลยทีเดียว

นี่ฮิตสุดๆเลยนะกางเกงมวยเนี่ยจะบอกให้ ใช่ไหม
ขายได้ทั่วโลกเลยนะกางเกงอย่างนี้

แล้วหนูได้มายังไงลูกหนูได้จากใครมา
แม่ซื้อให้ค่ะแม่ถามว่าเอากางเกงมวยไหม

ตอนนั้นแม่ซื้อมาแพงไหมแม่

โหตัดสินใจเอากางเกงมวยมาเลยนะ
ปกติยืมที่ค่ายต่อยค่ะ
ใส่กางเกงแม่กับใส่กางเกงค่ายต่างกันไหม?

ใส่กางเกงแม่นี่นึกว่าแม่อยู่กับตัวตลอดเวลา โอ้โห

ปากหวานปากหวานจ

แต่ไปดูกันนะคะว่าราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
กางเกงมวยตัวนี้นะ
ผมดูมันก็ไอ้พื้นๆนี่นะ
ผมให้ร้อยสามสิบก็หรูแล้ว
กางเกงมวยมือสองตัวนี้พี่ให้เลย หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท เอาไปเลยค่ะ
กางเกงตัวนี้นะครับ ถึงจะเป็นมือสอง
แต่มันก็สวยอะเอาไปเลย
กางเกงสวยดีนะครับ ผมให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ
กางเกงมวยตัวเนี้ยนะคะ ป้าเห็นว่ามันเป็นเกงมวยธรรมดา
มันไม่ใช่กางเกงมวยของแชมเปี้ยนอะไร
ในความคิดของคุณป้าคุณป้าว่าน่าจะให้ได้แค่ร้อยห้าสิบนะลูก
กางเกงมวยตัวเนี้ยแม่ให้สองร้อยเลยจ้า

หลากหลายราคามากเลยนะคะ ราคามหาชน แต่เราเฉลี่ยมาให้แล้ว อืม
ราคามหาชนนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ
ราคาดีนะ มันก็เทียบกับเกือบจะได้ของใหม่เลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าราคานี้นะถ้ามารายการเราทั้งทีอะ
ได้ราคานี้ไป หนูไม่ได้ไปหรอกลูกราคานี้
แต่วันนี้ถ้าเกิดว่ามาโชว์ฝีไม้ลายมือการต่อยให้เราดู
เตะให้เราดูอาจจะได้ราคาดีกว่านี้

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูลีลาการชกของบัววิเชียน
ต่อสามร้อยยอดนักชกดาวรุ่ง

ชก

ชก เออ

เออ

คุณพ่อคุณแม่ครับต้องชื่นชมนะว่าเก่งจริงนะ
แล้วมันก็ต้องใช้ทักษะของการฝึกฝนด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นนะถึงเวลาแล้วที่จะทราบราคาจำนำในวันนี้นะครับจากทางรายการเรา
กุยช่ายประจำที่ครับ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือกางเกงมวยนะฮะ
ที่แม่ซื้อให้น้องเนี่ยได้ใส่ขึ้นชกทุกไฟล์ไปเลยนะฮะ

เออ อะไรอย่างนี้

ราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร

ถ้าพอใจมากขอเชิญกุช่ายจำนำครับ
รับจำนำ

ก็ได้รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย

ยากเกินความสามารถช่วยกันวิเคราะห์กันแล้วกัน

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำ
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งเลยครับ
กุยช่ายชื่อกุยช่ายใครเป็นคนตั้ง

ทำไมถึงตั้งชื่อนี้คุณแม่
ตอนท้องชอบกินขนมกุ้ยช่าย
ว่าแล้วเชียร์แม่กินแบบทอดหรือแบบนึ่ง

แล้วลูกคลอดมาเรากินนะกินตัวเองไหม

เคยกินชอบไหมคะ?

กุยช่ายเนี่ยเขามีต้นกำเนิดจากประเทศจีนนะฮะ
แต่ว่ามาโด่งดังอลังการในไทยเราเหมือนกันนะ

ชื่อก็จะเรียกต่างกันไปด้วยใช่ไหมพี่เบ้น

แล้วก็ในเขตอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
เขาเรียกขนมกุ้ยช่ายอีกชื่อหนึ่ง
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ขนมกุยช่ายมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
ข้อหนึ่งห่อไส้
ข้อสองช่วยปั้น
ตอนแรกที่กินกินกุ้ยชายหนูเห็นแบบนึ่งค่ะ
หนูเพิ่งกินแบบทอดไม่กี่ปีนี่เองค่ะ
แล้วแบบทอดอะมันมีไส้ไหม

เขาใส่ต้นกุ้ยช่ายห่อไส้มันก็เป็นไปได้
เราช่วยปั้นได้ไหมมันก็ต้องปั้นนะแม่

เชื่อแม่ค่ะ ตอบมาแล้ว
ข้อหนึ่งห่อไส้ค่ะ

ถึงจะเป็นขนมโปรดของคุณแม่
แต่คำถามนี้ช่างแสลงใจลูกเสียจริงๆ
แล้วจะประเดิม ห้าพัน บาทแรกได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยน้องกุ้ยช่ายกันครับ
ผิดครับ
มกุยช่ายนะมีชื่ออื่นนะฮะ

มักเรียกกันโดยเฉพาะเขตอำเภอพนมทวน

ตัวขนมเนี่ยเขาก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า

ไส้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายสีเขียว

ก็จะ มีเป็นแบบไส้เผือกไส้หน่อไม้ไส้ผักไส้อะไรใช่ไหม อืม

เรียกว่ามันก็มีหลายแบบแต่ว่ามันไม่ได้ชื่อว่า ห่อไส้
คำตอบก็คือช่วยปั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ
ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อยังไม่ถูกนะคะ ยังไม่มีเงินสะสมนะคะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
หนูคิดว่าจะยึดอาชีพชกมวยเนี่ยช่วยแม่ช่วยทางบ้านไปอีกนานไหมลูก

จริงแล้วความฝันของกุ้ยช่ายในโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก

เขาอยากไปเป็น แชมป์เลย มีไอดอลไหม มวย อาชีพเลยค่ะ พี่สแตม

แกเขาใส่นักมวย เออสแตมแฟร์เทคไม่ใช่สแตมอภิวัต เท่ไหม เอาเหรอ เท่จังเลยอะ
แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยหญิงนะครับ
นี่ เขามีฉายาด้วยใช่ไหมลูก
ปากแดงอะค่ะ เออนักมวยปากแดง

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
สแตมแฟร์เทคมีฉายาว่านักมวยปากแดงตั้งแต่สมัยเด็กเพราะอะไร
ข้อหนึ่งทาลิปสติกก่อนชก
ข้อสองปากแตกหลังชก

ข้อหนึ่ง ทาลิปสติกก่อนชก

อันนั้นน่าจะเป็นหนูค่ะ

เรานี่อะคิดว่าเป็นข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ข้อหนึ่งทาลิปสติกก่อนชกค่ะ
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งทาลิปสติกก่อนชกค่ะ

นักมวยปากแดงฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา
และน้องกุ้ยช่ายจะตอบถูกหรือไม่
ช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาเฉลย
ห้ามพลาดเด็ดขาด

เดี๋ยวต่อยกันไม่ลง

เฮ้ยเหนื่อยไม่แก้พักก่อนป่ะ

นักมวยหญิงที่มาปลดหนี้การพนันให้แม่

น้องกุ้ยช่ายจะพลาดอีกไม่ได้แล้ว
มาครับมาเอาใจช่วยกันต่อ
มีฉายาว่านักมวยปากแดง
ตั้งแต่สมัยเด็กเพราะอะไร
ข้อหนึ่งทาลิปสติกก่อนชกค่ะ

แตมเนี่ยนะครับเขาได้รับฉายาว่านักมวยปากแดง
ตามที่เธอเขียนไว้บนหน้าโปรไฟล์บนเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่แหละ
ซึ่งมีที่มาจากสมัยเด็กฮะ
คุณแม่เนี่ยมักทาลิปสติกให้เธอก่อนขึ้นชกทุกไฟล์

ว่าปากไม่แดงเนี่ยไม่มีแรงชกเลย
แล้วต้องบอกว่าอุ๊ยเขามีอะไรมาฝากน้องอะ
มีเซอร์ไพรส์มาฝากกุ้ยช่ายด้วยนะ

ถ้าอยากเห็นไปดูพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องกุนช่ายพี่สแตมแฟร์เทคนะคะ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ก็สู้ๆนะคะ อย่าท้อนะคะ
แล้วก็เอ่อทำตามความฝันได้เลย
อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ

ก็ต้องมีความมุ่งมั่นขยันอดทนนะคะ

ไม่คิดว่าแชมป์โลกจะให้กำลังใจเรา
ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจหนู

พันบาท คำถามไถ่
ของข้อที่สามครับ
เมื่อกี้ได้ยินพูดนะว่า

แล้วตอนชกกับเขาคุยกับเขาบ้างไหม

แค่ขอโทษแล้วก็แยกย้ายค่ะ

คุณจะต่อยกันไม่รู้เรื่องนะครับ

เฮ้ยเหนื่อยไม่แกพักก่อนป่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
การเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่ง
มีที่มาจากอะไร

หนึ่งเพี้ยนมาจากคนชื่อ

ข้อสองเรียกตามผลไม้ที่นำเข้ามา

ง ฝแดง เออ ฝรั่งฝรั่ง

ชาวยุโรปเมื่อก่อนนี้นะอย่างโปรตูเกตอะไรอย่างนี้
แล้วเขาจะเอาผลฝรั่งมาขายบ่อยเยอะ

หมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะเราพูดไม่ได้ชัดมากอะไร

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ
เพี้ยนมาจากคนชื่อแฟรงค์ค่ะ

ก็จะไถ่กางเกงมวยกลับบ้านได้สำเร็จ

จะเพี้ยนมาจากคำว่าแฟรงค์
จริงหรือไม่ เดี๋ยวรู้กัน

มีที่มาจากพวกแขกโซนอาหลับ

โดยพวกเขาเนี่ยจะเรียกชาวต่างชาติกันว่า

เพราะว่าแฟรงค์เนี่ยเป็นชื่อของชาวยุโรปโบราณ
แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ
ชาวแขกก็เลยเหมารวมชาวต่างชาติทั้งหมดเนี่ย

พอเข้ามาเมืองไทยในสมัยอยุธยา

จากแฟรงก์ก็เป็นฟาแรง

ตอบคำถามไป สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อ
ตอนนี้มีเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
แถวบ้านเรามีที่เที่ยวอะไรดัง ๆ บ้างไหมคะ เกาะ
อีกที่หนึ่งที่หลายๆคนก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบ

เคยได้ยินตำนานเขาสามร้อยยอดบ้างไหมลูก?
เคย เคยค่ะ อ่าเพราะเขาคนที่นั่นไง
เราก็ถามใครไม่ถามไปถามเจ้าที่
ตำนานที่มาของเขาสามร้อยยอด
คือจำนวนของอะไร

ที่ว่ามีตำนานเล่า
ว่าสัมเภาจีนล่องมา
ค่ะ ทีนี้ไปชนภูเขา
รอดสามร้อยคนค่ะ อะ

ใช่ค่ะแต่เพี้ยนมาเป็นสามร้อยยอด
อุ้ยนี่เพี้ยนมาตั้งแต่แฟรงค์แล้วนะ

ข้อหนึ่งมนุษย์ค่ะ

เหมือนข้อนี้จะหวานหมูคุณแม่เขาละ
ก็คนในพื้นที่แท้ๆ

เงินรางวัลจะเพิ่มอีก ห้าพัน บาท

อาจมีเซอร์ไพรส์ก็ได้

ตำนานเขาบอกว่าพื้นที่แถบนั้นมันเป็นหมู่เกาะเล็กน้อยใหญ่เยอะแยะมากมาย
สำเภาจีน แล่นผ่านมาแล้วก็ประสบลมพายุรุนแรง อา
ได้ชนกับหินโสโครกนะคะแล้วก็อับปางลง

แล้วก็เหลือที่รอดตายขึ้นมา
อาศัยอยู่บนเกาะประมาณ สามร้อย คน

และเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเกาะสามร้อยรอด

ต่อมานะคะ ระดับน้ำทะเลได้ลดลง

เขาจึงเรียกกันว่าเขาสามร้อยยอด
ตอบแล้วนะสี่ข้อตอบถูกไปสามข้

ถ้าสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
จาก หมื่นห้าพัน จะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาททันที

และตั๋วจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
อิดเคลื่อนสะเทือนข่าว
ประกาศประกาศผู้สูงอายุหลบไป
ต้องการคนเข่าดีหนึ่งอัตรามาสู้เกมนี้

โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องย่อเข่าทรงตัว
และสลับอิฐเคลื่อนที่ไปจนถึงจุดที่กำหนดเป็นจำนวนสองรอบ
หลังจากนั้นก็ลั่นระฆังเพื่อหยุดเวลา
ภายใน หนึ่งร้อย วินาทีหากทำสำเร็จ
เบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ

เวลาที่เราซ้อมมวยซ้อมอะไรอย่างนี้คือท่าอะไรอย่างนี้มีไหม?

หนูก็คิดว่าหนูทำได้ค่ะ

นาทีนะดีลูกดี

กลับมากลับมา หนูว่าอิฐมันเล็กไปค่ะขาหนูมันทรงตัวไม่อยู่มันไม่พอดีกับเท้าค่ะ

เริ่มแล้วเริ่มแล้ว

เอาแล้ว ขาจะก้าวไม่ออกแล้ว

แต่พอรอบที่สองหนูก็เก่ง
เพื่อให้เข้าเส้นชัยก็กลัวไม่ทันมากค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าขาเริ่มจะล้า
ความฝันในการปลดหนี้ให้แม่ของกุ้ยช่าย
ทำไมมันช่างยากเย็นซะจริงๆ

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกันต่อครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

มาสู้ตายเพื่อปลดหนี้ให้แม่

ซึ่งตอนนี้สะเทือนไปถึงหัวใจ
แม้จะใกล้เส้นชัยเข้าไปทุกที
แต่ก็ต้องลุ้นกันหนักแล้วครับว่าจะทันเวลาหรือ

นิดเดียวนิดเดียว ได้แล้วข้ามไปเลยข้ามไปเลย

แม่ไปประคองลูก

ไอ้ขากลับมาเป็นไง พูดไม่ออก

ภารกิจนี้นะครับไปตีละครั้งเสร็จสิ้น

เฮ้ย กุ้ยช่ายมั่นใจอะ อืมเอามาลุ้นกันนะฮะว่ากุ้ยช่ายทำได้หรือไม่ได้ครับ
ปากบอกมั่นใจแต่สีหน้านี่ไม่ใช่เลยนะ
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที ก็จะได้ปลดหนี้ให้แม่
จากสังเวียนมวยสู่เกมโชว์ กุ้ยช่ายคนสวยจะหอบเงิน สามหมื่น กว่าบาทกลับบ้านได้หรือไม่
มาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ

วันนี้นะคะกุ้ยช่ายนะทำสำเร็จแล้วนะ
ได้เงินรางวัลจากเมื่อกี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพิ่มเป็น สามหมื่น บาท
แล้วก็มีเงินจำนำในตอนแรกอีก สองพันห้าร้อย บาท

เงินไปทั้งหมด สามหมื่นสองพันห้า
ร้อยบาทค่ะ และที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็จ

เงินจำนวนนี้หนูตั้งใจว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านปั๊บ

ให้แม่ไปใช้หนี้ให้หมดเลยค่ะ

ลูกทำได้เก่ง ภูมิใจ สุ ชาติดีใจ ไหม? ลูก น่ารัก
มารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับแล้วได้ราคาจำนำสุดพิเศษแบบนี้ทุกครอบครัวเลยครับ พบกับ

ทั้งห้องทั้งตัวทั้งครอบครัวมีตังค์ห้าสิบบาท

ของที่เอามาจำนำคือ

เดิน